สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ผมขีดเส้นใต้เรื่อง ข้อเสนอ ข้อเสนอที่ว่าทำยังไงคนที่เมา ขับรถ ไปทำให้คนอื่นบาดเจ็บล้มตาย ต้องติดคุกจริง
วิธีการที่จะให้ติดคุกจริง มีอย่างเดียวเท่านั้นนะครับตำรวจต้องส่งฟ้องข้อหาเจตนาฆ่า
ถ้าส่งฟ้องในข้อหาประมาท ส่วนใหญ่ ถึงศาลก็ ลงโทษแค่ปรับ หรือติดคุก ก็ รอลงอาญาก็แปลว่าไม่ได้ติดคุกจริง
นี่เป็นข้อเสนอใหม่ที่เป็นยาแรง แล้วคิดว่าน่าจะลองใช้กันดูในช่วงเจ็ดวันอันตรายของปีนี้
แล้วเผอิญว่า ยังไม่ทันไรเลยครับเมื่อคืนนี้ ท่านได้เห็นข่าวแล้วยังใช่ไหมครับว่า ห้าทุ่มครึ่ง เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ดูในภาพเกิดเหตุ รถชนกันที่บริเวณกลางสะพานข้ามคลองบนถนนทวีวัฒนา
รถที่ถูกชนเนี่ยเป็นรถของนายตำรวจชื่อพันตำรวจโทจตุพร งามสุวิชกุล เป็นรองผู้กำกับการสองกองปราบ
พันตำรวจโทนี่เสียชีวิตเลยนะครับ ภรรยาเนี่ยบาดเจ็บชื่อคุณนุชนาถแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ลูกสาวอายุสิบหก บาดเจ็บสาหัสอยู่ตอนนี้
คนที่ชนเป็นเสียรถเบนส์
ชื่อนายสมชายเวโรธพิพัฒน์ อายุห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
ตำรวจตอนไปถึงเนี่ยอยู่ในอาการเมาครับพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตำรวจก็นำไปสงบสติอารมณ์ แล้วพอตรวจแอลกอฮอล์โอ้โห สูงถึงสองร้อยหกสิบมิลลิกรัมต่อเปอร์เซ็นต์
อันนี้ถือว่าแรงมาก

อยากจะรู้ว่าประเด็นเนี้ย ข่าวเนี้ยเรื่องเนี้ย จะเป็นหนึ่งใน ในที่จะใช้ยาแรง หรือเปล่าอันนี้น่าติดตามนะครับ
ฉะนั้นตอนนี้คุณหมอแท้จริงสิริพานิช เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ อยู่ในสายฮะสวัสดีฮะคุณหมอครับ

ครับเมื่อวานนี้ผมผมเอาเรื่องที่คุณหมอเสนอ มามาขีดเส้นใต้วันนี้จะต้องคุยคุณหมอต่อ เห็น ข่าวที่ว่าเมื่อสักครู่แล้วคุณหมอว่ายังไงฮะมี กรณี ตัวอย่าง
กรณีนี้ไม่มีข้อสงสัยครับ ถ้าผมเป็นพนักงานสอบสวนนะ สุภาพ ผมจะแจ้งข้อหาเมาแล้วขับชนคนเสียชีวิต เป็นการกระทำด้วยการเจตนาเล็งเห็นผลได้นะครับ ฮะ ฮะ ฮะ ฮะ

เพราะว่าไม่ใช่เจตนาหวังผลนะฮะอันนี้ เป็นเจตนาเล็งเห็นผลเพราะใครๆก็ทราบว่า คนเมาแล้วไปขับรถโอกาสที่จะไปชนคนตายมีสูง นี่ก็ตายสองนะครับคุณสุภาพ แล้วลูกสาวตอนนี้ยังอยู่ใน ไอ ซี ยู นะครับ ฮะ ฮะ ฮะฮะ

ยังไม่ ทราบว่าจะเสียชีวิตหรือจะยังมีชีวิตอยู่ครับ

ถ้าเสียชีวิตก็แปลว่าสามศพนะครับ เป็นสามศพทีนี้
แอลกอฮอล์ถึงสองร้อยหกสิบนะครับ

ไม่ให้เกินห้าสิบนะครับนี่กี่เท่าฮะ

ทางการแพทย์นี่สองร้อยหกสิบนี่ไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ

พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วดูตามข่าวก็พูดไม่รู้เรื่องจริงๆอะครับ

น่าจะสลบไปแล้วด้วยซ้ำไปคุณสุภาพ

คนนี้ยังออกมาขับรถแล้วก็ไปฆ่าคนอื่น

เราต้องมาตามดูครับ ว่ากรณีเนี้ยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะฟ้องร้อง คนที่ชนคนตายคนนี้ว่าเป็นการกระทำด้วยความประมาทหรือเจตนาเล็งเห็นผลได้
ถ้ายังมีการฟ้องว่าเป็นแค่ประมาท

แล้วนี่ชนตำรวจกับภรรยาตายเลยนะ

แล้วชาวบ้านธรรมดาจะไปเหลืออะไรครับ

ถ้าตั้งข้อหาประมาทเนี่ยเวลาถึงศาลข้อหาประมาทส่วนใหญ่ก็โทษเบา

ศาลอาจจะนะครับลดหย่อนโทษให้

โทษจำคุกนี่ส่วนใหญ่รอลงอาญาอยู่แล้วครับ

แต่ถ้าเป็นเจตนาอันนี้แหละศาลถึงจะใช้ดุลพินิจ ว่า ฮะ
เอ๊ะอาจจะไม่อาจจะนะครับไม่ลดโทษให้หรือโ ทษจำคุกอาจจะไม่รอลงอาญา ฮะ

ทีนี้ถ้าว่ากันตามกฎหมายเนี่ย

จะใช้ตั้งข้อหาว่าเจตนาได้ไหมเขาบอกเขาไม่ได้เจตนา นะเขาเมาเขา เมานี่เขาประมาท ได้ครับ อ้าว
เจตนามีสองแบบตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับ เจตนาหวังผล ฮะ
อันนั้นก็คือเรามีการเตรียมตัวแล้วก็เอาเจตนาตั้งใจแน่นอนอีกอันหนึ่ง เจตนาเล็งเห็นผลครับอันนี้
คุณสุภาพ ถ้าผมเอาปืนออกไปเนี่ย นะครับ แล้วผมออกไปจากบ้านแล้วผมก็ยิงของผมไปมันๆผมไม่มีเจตนาจะฆ่าใครเลยนะ ฮ่าฮ่า ฮ่า

ลูกกระสุนเนี่ยไปโดนในกอตาย ตำรวจตามมาจับผมเนี่ยเขาจะตั้งข้อหาผมเนี่ยเจตนาเล็งเห็นผลได้นะครับ ไม่ใช่ประมาทนะ
เพราะ ใครๆก็รู้ว่าการที่ผมเหนี่ยวไกยิงปืนเอาลูกกระสุนวิ่งออกไปเนี่ย มันสามารถไปโดนคนตายได้ อ่าฮะ ฮะ
แต่ถ้าผมเถียงว่าเอ้าแล้วไม่โดนตายได้ไหมมันก็ได้เหมือนกันน่ะแต่โอกาสโดนคนตายมันก็มีถูกไหม
คนเมาแล้วขับเนี่ยถามคุณสุภาพหรือถามวิญญูชนทั่วไปเนี่ย โอกาสที่จะไปชนคนตายบาดเจ็บหรือพิการมีไหมคุณสุภาพ

มีมันก็เล็งเห็นผลได้สิครับ ก็ต้องฟ้องว่าเจตนาเล็งเห็นผลนะครับไม่ใช่เจตนาหวังผลนะครับ
อันนี้กฎหมาย เปิดกฎหมายเปิดช่องอยู่ใช่ไหมคุณหมอ แต่ เปิด
เปิดช่องครับมาตราห้าสิบเก้าครับประมวลกฎหมายอาญามีแน่นอนครับ

มีแน่นอนครับแต่เราไม่เคยใช้ไง แล้วเราเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราจะนึกว่าเฮ้ยเจตนาก็คือว่าต้องตั้งใจ อ๋อ

ครับทีนี้ถ้าตำรวจตั้งข้อหาอย่างนี้
จำเลยเขาก็มีทนาย
ทนายก็ไปแก้ต่างว่าเฮ้ยตั้งข้อหาอย่างนี้ไม่ถูก
ก็ว่ากันไปเขามีสิทธิ์ครับเขามีสิทธิ์แก้ต่างครับ ลูก
ลูกความผมไม่ได้มีเจตนานะใครจะไปเจตนาฆ่าคน

ประมาทอะไรล่ะครับมันเล็งเห็นผลได้
เมาแล้วขับเล็งเห็นผลได้ไหมว่าจะไปชนคนตาย
คือรู้อยู่แล้วว่าเมาเนี่ยมีโอกาสที่จะชนคนตาย
มากกว่าปกติรู้อยู่ เหมือน รู้ปืนยิงออกไปเนี่ย
ทีนี้ จะจะทำยังไงกฎหมายเปิดช่อง ให้ส่งฟ้องในเจตนาเล็งเห็นผล การรณรงค์ขนาดนี้
แต่ส่วนใหญ่ที่ผ่านมา ตำรวจส่งฟ้อง ประมาท
พอประมาทการลงโทษก็เบาเพราะประมาท

ก็ต้องเริ่มตั้งแต่เคสนี้แหละครับคุณสุภาพ ฮะ
ถ้าหลักฐานสักขนาดนี้เนี่ยนะครับมีทั้งระดับแอลกอฮอล์ถึงสองร้อยหกสิบ
มีผู้เสียหายเสียชีวิตสองคนบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
ถ้ากรณีขนาดอย่างเงี้ยยังฟ้องประมาทนะครับ
ผมว่าเราไม่สามารถจะสู้กับผู้ที่เมาแล้วขับได้อีกต่อไปแล้วครับ
ผมได้ยินที่คุณหมอเล่าว่า รัฐมนตรีมหาดไทย
แม้กระทั่งนายกเองก็ส่งสัญญาณที่จะใช้ยาแรงแบบนี้ใช่ไหมครับ
ท่านเลยครับท่านนายกรองนายกประวิทย์ แล้วก็ท่านรัฐมนตรีมหาดไทย
ท่านอนุพงศ์เผาจินดา ที่ไปประชุมกันเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับประสานเสียงเหมือนกันหมดเลยครับ ว่า
แล้วมีคำสั่งว่าต่อไปนี้การฟ้องร้องคนที่เมาแล้วขับนะครับ
ถ้าไปชนคนตายต้องไม่ฟ้องว่าเป็นการประมาท
อืมอืม ต้องมากกว่านั้นแล้วนี่ชัดเจนฮะอันนี้ผมฟังอยู่นั่ง ฟังอยู่ครับ ฮะ
ฉะนั้นเคสก็อยู่ที่ วันนี้ ผู้บริหารเนี่ยให้ให้อาวุธมาแล้วนะครับ
ให้อาวุธก็อยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่จะใช้อาวุธนั้นหรือเปล่า
แล้วเรามาตามดูกันครับเคสนี้ครับ ว่าเขาจะใช้อาวุธนี้ไหม ครับ ก็
ถ้าไม่ใช้ก็ต้องตอบสังคมล่ะครับว่าทำไมไม่ใช้
แต่ว่าที่หมอยืนยันเนี่ยมาตรกฎหมายอาญาเนี่ยเปิดช่องให้ตั้งข้อหาเจตนาฆ่า
โดยเล็งเห็นผล แน่นอนมีแน่นอน ใช่ครับ
ที่ผ่านมาตำรวจ ไปที่ เดี๋ยวผมจะไปที่โรงพักนี่แหละครับ
สนสารแดงไปยื่นหนังสือให้เขาทำคำฟ้องว่าเป็นเจตนาฆ่า

ถูกต้องครับ ครับฉะนั้นเคสนี้จะเป็นเคสตัวอย่าง

คนระดับคุณหมอไปยื่นเองเดี๋ยวจะคอยตามดูว่า
ตำรวจจะตั้งข้อหายังไง
แต่ที่แน่นายกรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทย
ส่งสัญญาณแล้ว ว่าให้ใช้ข้อหาแบบนี้ ใช่ครับ
ถ้าถ้ากรณีนี้ไม่ตั้งนะครับ

เดี๋ยวจะติดตามกับคุณหมออีกทีนะฮะขอบพระคุณคุณหมอ

สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
นี่คือยาแรงคุณหมอบอกว่าต้องดูที่กรณีนี้
ว่าเสียคนนี้จะถูกตั้งข้อหาอะไร
ถ้าถูกตั้งขอหาขับรถโดยประมาท
ก็แปลว่าสุดท้ายปลายทาง ไม่ถึงขั้นติดคุก
ลงโทษติดคุกแต่รอลงอาญา
แต่ถ้าตั้งข้อหาเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล

นี่จะเป็นคดีตัวอย่างรับเจ็ดวันอันตรายเลยครับ

ผมว่าจะมีอีกหลายคดีตามมาในช่วงที่เหลือหกห้าวันที่เหลือที่เนี่ย
ตอนนี้น่าจะเอายามแรงให้มันแรงจริง
จะได้เป็นตัวอย่างนะครับ